คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยที่สมุทรปราการ
มีผู้ชายคนนึงค่ะอยู่ดีคว้ามีดไล่แทงชายชาวต่างชาติ
แต่มันมีที่มาที่ไปเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้
อยู่ดีก็ไปขอให้ชายชาวต่างชาติซื้อเบียร์ให้หน่อย
งงสิเราไม่ได้รู้จักกันทำไมต้องซื้อให้
พอไม่ซื้อให้เหมือนเขาโมโหคว้ามีดไล่แทงอะค่ะ
ในคลิปทีมงานของเราทำลูกศรเอาไว้ให้แล้วนะคะ
ลูกศรสีเขียวก็คือชายชาวต่างชาติ
เหมือนกับว่าเขาพยายามจะยื่นเบียร์ให้แล้วครับ
แต่ผู้ก่อเหตุไม่สนเห็นไหมคะถือมีด
เบอร์เรอเลยวิ่งไล่แบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยแพร่กษาสิบนะคะ

ก็คือที่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ
เจ้าของร้านขายของชำเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ

ฝรั่งคนนี้นั่งดื่มเบียร์กับผู้ชายไทยคนนึง นั่งอยู่ตรงกันข้ามร้าน อืม
สักพักผู้ชายที่เป็นผู้ก่อเหตุเดินมาคุยกับฝรั่งแล้วก็เดินออกไป
สักพักผู้ก่อเหตุเดินมาอีกคราวนี้มีมีดด้วยแล้วมีเสียงตะโกนโวยวายมาเลย
พอเสียงดังแบบนี้ผู้ชายไทยที่นั่งดื่มเบียร์อยู่กับฝรั่งอะค่ะ
ตะโกนบอกคนก่อเหตุว่าพี่พี่ผมขอแล้วฝรั่งเขาก็ลุกแล้วก็ยื่นเบียร์ให้
แต่ผู้ก่อเหตุไม่สนแล้วอะไม่ฟังอะไรเลย คว้ามีดไล่ฟันฝรั่งเขาก็ต้องวิ่งหนี
นะคะแล้วผู้ก่อเหตุก็กลับเข้าไปที่ร้านมาถามว่ารู้จักฝรั่งคนนี้ไหมบ้านอยู่ไหน
ถามแบบนี้เลยเจ้าของร้านบอกไม่รู้จัก แล้วผู้ก่อเหตุก็กลับออกไป
แล้วปรากฏว่ามีคนซื้อเบียร์ให้ดื่มสามีเธอก็เลยนั่งดื่มเบียร์กับผู้ชายคนนั้น ครับ
ผู้ก่อเหตุมาจากไหนก็ไม่รู้มาขอให้ซื้อเบียร์ให้สามีเธอไม่รู้จักก็เลยปฏิเสธไป
แต่ผู้ก่อเหตุยังเซาซีเซาซีจนสามีเธอรำคาญ
แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าไล่ผู้ก่อเหตุกลับบ้าน

ผู้ชายอีกคนนึงที่นั่งดื่มเบียอยู่กับฝรั่ง
พยายามจะยื่นเบียร์ให้แทนตัดความรังคาญ
แต่ผู้ก่อเหตุก็ไม่จบนะคะก็ไล่ฟันอย่างที่เห็นในคลิป
สามีเธอทิ้งรถจักรยานยนต์แล้ววิ่งหนีตาย
เหตุการณ์นี้สามีเธอยังไม่กล้าออกจากบ้านเลยนะคะกลัว
กลัวจะไปเจอไม่รู้จะไปเจออีกเมื่อไหร่ยังไง
กลัวจะโดนทำร้ายอีกอะค่ะ

เหมือนแบบว่ามาพูดขอให้แฟนซื้อเบียร์ให้
ก็คือพูดซ้ำแบบว่าซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย

แล้วก็คือแฟนก็เกิดความแบบรำคาญ
ก็เลยลุกขึ้นแล้วก็บอกว่า

เขาก็เลยบอกว่าให้ออกไปให้กลับบ้านไปซะ

พอไล่ตามแฟนเสร็จก็กลับเข้าไปที่ร้านค้า

อยู่ที่ไหนก็คือจะตาม

แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปให้กับตำรวจเพื่อแจ้งความดำเนินคดี

สภ.เมืองสมุทรปราการติดตามตัวผู้ชาย
ที่ก่อเหตุได้แล้วคุณผู้ชมค่ะ เจอแล้วเหรอฮะ

ในนุ้ยรุ่งแจ่มแจ้ง

มีอาชีพขับรถส่งของ ครับ

ยาวประมาณสักสี่สิบเซนติเมตรได้นะคะ

เนี่ย ในนุ้ยบอกว่า

ตรงที่เกิดเหตุอะ เห็นฝรั่งคนนี้นั่งอยู่ก็เลยเข้าไปทักแต่ด้วยความที่สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง อ่า
ฝรั่งคิดว่าหาเรื่อง

พาเพื่อนมาขี่รถจักรยานยนต์

ผู้ก่อเหตุน่ะเมาอยู่แล้ว
แต่อ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้าย
เพื่อนเขาซื้อให้ แล้วพอซื้อเสร็จเขาเอามาให้ผม แล้วทีนี้เขาเหมือนทางต่าง

พอใจเขาก็ลุกมา ลุก
มาแบบว่าทำท่าเหมือนจะทำทางผม
ก็ไม่รู้ผมก็เลยบอกพี่อย่ารอนึง ผมก็เลย
กลับไปเอามีดมาครับ เราไปขอเบียร์เขาก่อนว่างั้นเถอะ
นี่เขาก็อ้างว่าด้วยความที่สื่อสารเรื่องภาษากันไม่ค่อยเข้าใจ

แต่ฝรั่งตัวใหญ่เลยตัวเองย้อนกลับไปเอามีด

อ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายหรอกแค่จะขู่เฉย

ข่มขู่ให้ผู้อื่นตกใจกลัว
และเรื่องของการพามีดไปในเมือง

สุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีหลายข้อหาเลย